คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปที่บุรีรำค่ะมีคนที่โอ้โหเสพยาบ้าเป็นสิบเม็ดอะ
อืม เสพยาบ้าเป็นสิบเม็ดแล้วเกิดอาการหลอนนะคะ
ขึ้นรถจักรยานยนต์ ถือมีดเบิ้ลเครื่องแล้วก็วนไปรอบหมู่บ้านแบบเนี้ย
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูภาพกันก่อนนี่
โทษพี่นั่งนู่นไหมครับพี่ นั่งนั่ง นั่งนั่งนั่งนั่งรถได้พี่ พี่นั่งนั่งรถได้พี่ นั่งนั่งรถได้พี่ ขอโทษนะพี่พี่ผมขอโทษนะพี่ ยังเปลี่ยนยัง นั่งลงนั่งลง เนี่ยตอนรวบตัวได้เนี่ยค่ะ
เขาหลอนยาคุณผู้ชมขี่รถจักรยานยนต์ถือมีดเบิ้ลเครื่อง
แล้วก็ขี่ไปแบบเสียงดังวนไปรอบหมู่บ้านนะคะ
ตอนถูกจับยังมีอาการอย่างนี้อยู่เลยคุณผู้ชมดูนะ

หลอนอยู่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาค่ะศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูธรนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะว่ามีคนคลุ้มคลั่งขี่รถจักรยานยนต์
เบิ้ลเครื่องเสียงดังลั่นเลยแล้วก็ในมือก็ถือมีดด้วยแล้วขี่วนไปรอบหมู่บ้าน
ชาวบ้านเขากลัวมากกลัวว่าผู้ชายคนนี้จะไปทำอันตรายคนในหมู่บ้านนะคะ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับตัวร้อยตำรวจเอกบัณฑิตอาจล้อมรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.นางรอง
นำกำลังตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบออกไปตรวจสอบ
ผู้ชายคนนี้ก็อยู่ที่ริมถนนนะคะในหมู่บ้านหนองกกตำบลสะดาวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ก็รวบตัวมาได้นะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายณพัฒน์หรือในฟลุ๊กอายุยี่สิบสองค่ะ
อาการเนี่ยโอ้โหคลุมคลั่งเลยเห็นเจ้าหน้าที่ก็ขี่หนีด้วยนะขี่หนีไปบนถนนนางรองประคำนะคะ
จากการสอบสวนค่ะ ได้ข้อมูลมาว่านายณภัทรคนนี้ ขี่รถ พร้อมถือมีด ขี่ไปตามถนนในหมู่บ้าน
เหมือนกับคนหลอนยาค่ะ เจ้าหน้าที่ถึงขั้นที่ต้องขอกำลังเสริมเลยนะคุณผู้ชม
แล้วก็ใช้รถยนต์สายตรวจ ใช้รถจักรยานยนต์ไล่ตาม
พอไปถึงที่ปั๊มน้ำมันค่ะ ห่างจากหมู่บ้านไปแปดกิโลค่ะ
จุดนั้นถึงจะรวบตัวเอาไว้ได้นะคะ

หน้าตาตื่นกลัวหวาดระแวงอยู่เลย
แล้วก็ยังพูดจ้าไม่รู้เรื่องคาดว่ายังหลอนอยู่เลยอะค่ะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยนะที่ผมต้องขี่รถต้องถือมีดมาเนี่ย
เพราะเห็นยายตัวเองมีอาการแปลก

อันนี้คือเราจำลองกราฟิกภาพที่เขาเห็นยายตัวเองใช่ไหม เขาเห็นว่ายายเป็นกระสือ
หลอนจนเห็นยายเป็นกระสือคิดดูแล้วกัน เอาจริงเสพเข้าไปเกือบสิบเมตรขนาดนั้น
ยายบอกฉันไม่ใช่ ฉันไม่ได้เป็นกระสืออย่ามาหลอนแบบนี้ ตายอะ
กันผี กันผีค่ะ แต่กันตำรวจไม่ได้นะ เออ
แต่ก็ยอมรับว่าเสพยาบ้าไปเป็นสิบเมตรอะแล้วก็ระหว่างทาง
โยนยาบ้าทิ้งไปเป็นสิบเมตรเหมือนกันอะ โอ้โห
ตำรวจก็เนี่ยรวบตัวได้นะคะบอกว่าก็กลัว ตำรวจ จับก็เลยขี่หนีใน เน็ตมึงอะ
แล้วก็ทิ้งยาบ้าไปตามทาง
คิดว่ายายเป็นปอบเป็นกระสือคิดว่ายายเป็นผีอะ
นี่คือง่ายลุกลี้ลุกลนตลอดเวลา
คือตำรวจถามเสพไปกี่เม็ดยังบอกผมบอกพี่ไปกี่เม็ดแปดเม็ดใช่ไหม
ดูตานะตาเหลือกมากนะ เอาจริงเลย อะ ใช่ ค่ะ
โอ้โห พอตรวจค้นที่ตัวนะคะ
มีไฟแชค มีอุปกรณ์เสพยาบ้ามีสร้อยประคำนี่
มีพระเครื่องด้วยกันผีเขาบอกอย่างนี้กันผี
กู้ภัยกับกู้ชีพก็ส่งไปโรงพยาบาลเลยไปตรวจปัสสาวะเลย
ไม่ต้องสืบม่วงชัวร์ม่วงแน่
ดูดิเดินยังโอ้โหไม่ตรงอะเดินแบบ ล็อกแรกลุกลี้ลุกลนตลอดเลยอะ
ก็ทำประวัติค่ะแล้วก็ส่งไปบำบัดค่ะ
นายประนอมอายุเจ็ดสิบปีเป็นญาติของนายนพัฒน์คนนี้
บอกว่าอ๋อนายนพัฒน์มีศักดิ์เป็นหลาน เคยถูกจับคดียาเสพติดมาแล้ว
ก็เลยฝากเจ้าหน้าที่หน่อยเอาไปบำบัดรักษาหน่อย
กลัวว่าจะเสพอีกกลัวว่าจะคลุ้มคลั่งแบบนี้อีก
กลัวว่าจะไปทำร้ายคนในครอบครัวและชาวบ้าน
กลัวว่าคนอื่นเขาจะเดือดร้อนอะแล้วเสพมากมากโอ้โห
ไม่รู้จะถึงขั้นเสียชีวิตหรือเปล่าเสพทีเป็นสิบเมตรอย่างเงี้ย ค่ะ
ก่อนจะกลัวผีเนี่ยกลัวกฎหมายก่อนนะ
นะคะก็ต้องบำบัดให้หายขาดอะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องถูกดำเนินคดีอะไรหรือเปล่า
เรื่องของการสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายให้กับคนในพื้นที่